จะอยากได้ของที่บิ๊กซีแจกเมื่อกี้
ที่เป็นแผ่นทาเวสวรรณแผ่นบูชาใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่นครปฐมข้าราชการครับ

ฉบับได้ล้านหนึ่งนะครับ

อยากจะถูกรางวัลใหญ่ขึ้นไปอีกในตรุษจีนนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเซีย
ตะบนพระประโทนอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมครับ
นางสาวกัญญนันท่าซาอายุสี่สิบปีเธอรับราชการ
เอาสร้อยคอทองคำสามเส้นน้ำหนักรวมสิบบาท
ใส่พานไปแก้บนกับองค์ท้าเวสสุวรรณที่ศาลเจ้าพ่อเสือหนองอาเซีย
โดยมีนายพรเทพแสงขำผู้ดูแลสารเจ้าพ่อเสือเป็นผู้เก็บรักษา
นางสาวกัญญานันเธอเล่าบอกว่าเธอรับราชการในตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบ
ภายในของอบตคลองจินดา อำเภอสามพรานมาสองปีแล้วนะครับ
จากนั้นสามีเสียชีวิตเธอก็เลี้ยงลูกคนเดียวนะฮะ
มีกิจการขายหมูชำแหละก็สุดหนักหนี้สินท่วมตัว
เลยมากราบสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเสือเพื่อยึดเหนียวจิตใจ
โดยกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็นะฮะวันออกรางวัลก็มาขอพร
ก้มมองในอ่างน้ำมนต์ตั้งจิตอธิษฐาน
ขอกับองค์ท้าเวสุวรรณว่าขอให้ธุรกิจฟื้นตัว

จะเอาทองสิบบาทเนี่ยนะฮะมา
จนถูกรางวัลที่สองได้เงินล้านหนึ่งครับ
ก็เลยเอาทองเนี่ยมาแก้บนครับ
ขอพรองค์ปู่แล้วก็บอกว่า
หากลูกสำเร็จในครั้งนี้ มีโชค มีลาภ

ก็คือเลขเนี่ยที่ที่เราเห็นเนี่ย
แต่ละคนมองไม่มองไม่เหมือนกัน

ก็เลยส่งความปรารถนา
ได้เงินหนึ่งแสนเอ่อได้เงินหนึ่งล้านบาทก็เลยนำทองที่ได้บนบานศาลเก่า
กับปลูกไว้มาถวายให้กับท่านค่ะ
คุณผู้ชมครับนายพรเทพที่เขาเป็นคนดูแลสารเจ้าพ่อเสือ
บอกว่าท้าเวสุวรรณของสารเจ้าพ่อเสือ
เป็นปูนปั้นสีทองสูงสองเมตรองค์ยืนหน้ายักษ์
โดยพระครูโสพิษวิริยาพรหลวงพ่ออิต
เจ้าอาวาสวัดจุลามณีสมุทรสงครามเนี่ยนะครับมาปลุกเสก
ตั้งแต่ตั้งศาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
แล้วก็เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้ที่จะถึงเนี่ย
จะมีพิธีขอพรกับเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะนะครับ

ซึ่งชาวจีนเชื่อว่าการไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะเนี่ย

และเป็นเทพเจ้าองค์แรกที่เสด็จจากสวงสวรรค์
ใครกราบไหว้แล้วก็โอ้โหการค้ารุ่งเรืองร่ำรวยครับ